มีหลายประเด็นนะแต่เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะ
เพราะว่าเรื่องของคุณทักษิณ
คุณทักษิณมีการออกมาทวิตออกมาโพสต์ข้อความอะไรหรือเปล่า
ไปดูกันหน่อยค่ะเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ
ทางคุณทักษิณมีการออกมาโพสต์ทวิตเตอร์
แล้วก็มีการรีทวิตข้อความค่ะที่คอการเมืองอ่าน
แล้วก็มองว่า เอ๊ะ มันมีนัย ยะ สำคัญอะไรหรือเปล่า เปิด ธุรกิจ เปิด ธุรกิจ อย่างไร
ข้อความแปลงนะต้องทนกับอะไร
แล้วก็มีทีนด้วย
เอาอันนี้ก่อนอันนี้เป็นการรีทวิตข้อความ
ของนายดวงฤทธิบุญนาคสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบชื่อดังค่ะ
คือต้นฉบับของนายดวงฤทธิ์เนี่ยนะ
ทวิตเอาไว้บอกว่าต้องทนให้คนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อน
เอาตีนถีบหน้าอยู่ทุกวันจริงเหรอครับ
เพื่อนที่โกหกคอยแทงข้างหลังตลอด
แต่ต้องช่วยมันเพราะลำพังตัวเองมันไปเองก็ไม่รอด
ไม่ช่วยมันกูก็ผิดช่วยมันกูก็เจ็บ
แท็กความอดทนบางทีแม่มก็มีขีดจำกัด
อันนี้อันนี้คือข้อความต้นฉบับแล้วคุณทักษิณมีการรีทวิตไง
แล้วเนี่ยเป็นการรีทวิตแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า
คุ้นนะครับเออตีความกันได้ว่ายังไงคุณผู้ชม
คนไปคอมเมนต์นะใต้ทวีตของคุณทักษิณ
แล้วก็มีแปะ นี่มีแปะรูปของคุณอุ้งอิงคือทำเป็นมีมอะค่ะ
แล้วก็ใส่ข้อความว่าคือคุณอุ้งอิงถามอะไรอีก
แล้วคนก็ไปแซวว่าถ้าพูดอีกจะตัดเน็ตแล้วนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคนไปแซวคนไปคอมเมนต์บอกว่า
เน็ตที่ดูใบเพื่อไทยจะดูดี
คือเหมือนกับว่าอยากจะไม่ให้พ่อออกมาพูดอะไรแบบนี้หรือเปล่า

แต่นี่คนในเน็ตเขาทำนะคุณอุ้งอิ๊งยังไม่ได้เอ่ยปากถามพ่อนะ
ใช่มันเป็นมีมเฉยเพราะว่าเวลาที่มีความเคลื่อนไหวอะไรมา
แม้ว่าตอนที่คุณทักษิณบอกว่าจะกลับแล้วสื่อมาถามคุณอุ้งอิง
คุณอุ้งอิงก็บอกว่าอันนี้คือก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูด

แต่ถ้าไปถามคุณอุ้งอิ๊งคุณอุ้งอิ๊งตอนนี้จ๋อยอยู่ซึมอยู่
ซึมอยู่เรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยนะ
ห่างลูกสาวห่างลูกชาย ครับ
นี่ค่ะน้องทิทันกับน้องทาสินเพราะอะไรล่ะ
โพสต์ภาพวันนี้เนี่ยโพสต์ภาพว่ากำลังจะเดินทาง
ใช่ไหมคือเขียนเอาไว้ในไอจี
เป็นภาพยืนอยู่ที่สนามบินกับกระเป๋าบอกว่า
ลูกไว้กับคุณยายสองวันแม่คิดถึงคุณตาไม่เจอเลย
แต่แม่จะจ่อยไหมยังไม่ขึ้นเครื่อง
ก็คิดถึงสองจิ๋วของคุณแม่แล้วหลากอารมณ์เหลือเกิน

แต่ดูชุดคือถ้าเกิดคุณอุ้งอิ๊งโพสต์เช้าวันนี้
ที่แรกที่ฉันเจอคุณตายสิริวัลถามคุณตายว่า
เดินทางวันนี้เหรอกี่โมงไปส่งหรือเปล่า

คุณตายบอกว่าน่าจะเดินทางตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
บ่ายสามโมงเพราะดูชุดเฟรมขวามือเนี่ย
คือเมื่อวานมีการประชุมสัมมนาถอดบทเรียนหลังการเลือกตั้งที่เพื่อไทย
คุณอุ้งอิ๊งไปแล้วเอาน้องเอาลูกสาวไปด้วย

ใช่ฮะแล้วก็น่าจะเป็นการเดินทางในช่วงบ่ายสามเลยนะฮะ

งั้นตอนนี้ก็ต้องบินไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะ

อุ้ยเมื่อวานโต้กันไปกันมาหลายรอบจนคุณสิทธาเนี่ยออกมาขอโทษ
แล้วคุณสิทธามีการโพสต์เนื้อเพลง
เนื้อเพลงนี้นะคุณอีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
ของคุณธเนธวรากุลนุเคราะห์นะคะ
ประโยคนี้เนื้อเพลงนี้อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
ว่าอะไรสำคัญไปกว่าแค่รัก
ใช่อันนี้โพสต์เมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ

ว่าบานปลายหมอชนน่านถามก้าวไกล
ถ้าเห็นหกเสียงสำคัญกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
เพื่อไทยก็ต้องดูตัวเองอันนี้ฝั่งคุณสิทธา
ใช่ค่ะแล้วก็ฝั่งเพื่อไทยอย่างรองเลยค่ะ
นุการของเพื่อไทยก็มีการโพสต์เพลง

เนี่ยขอบคุณที่ซ้ำเติมจุดเดิมที่เคยเจ็บ
แบบเดิมที่เคยเจอมาก่อนเนี่ยค่ะ

คุณวิโรธจากก้าวไกลก็มาปิดจบแบบสวย

จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

อ่าก็ความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของคุณสิทธายังไม่มีนะ
วันนี้ผมเข้าไปดูในเฟซบุ๊คฮะ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดยังไม่โพสต์เรื่องอะไรขึ้นมานะครับ

ก็หมอชนน่านถึงขนาดเปิดแล้วก็พูดเอง

ไอ้ที่พูดประโยคนี้คือนักข่าวถามว่าโกรธระดับไหน
หมอชนนั่นก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังเฉย